หนุ่มหัวร้อนคนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกค่ะ
จากนั้นไปขับปาดหน้ารถส่งของนะคะ
แล้วก็ลดกระจกลง

แต่เขาบอกว่าตอนจบเนี่ยไม่เห็นหัวร้อนเหมือนตอนเกิดเรื่องเลย

น้องน้องเดี๋ยวมาเจอพี่สอนอไปไปไปตอนสอนอ ไป เนี่ยค่ะ
ไหมคะเนี่ยเขามาเลยนะ
พุ่งเข้ามาใส่แล้วก็เปิดกระจกรถแบบนี้
แล้วก็ด่าไปด้วยเลยแล้วก็ชูนิ้วกลางแจกของลับไปด้วยเลยนะ
รถที่เขาถ่ายคลิปนี้เป็นรถส่งของนะ
และหลังจากนั้นก็มีรถแท็กซี่คันหนึ่งเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็พยายามขับปาดหน้าปาดหน้ารถบรรทุกเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เขาถูกเฉียวนิดหน่อยนะ ให้จอดอะเนาะ
และสุดท้ายคือเขาอยากให้เรื่องมันจบลง
เพราะรถแท็กซี่ก็ถูกเฉียวไงเขาก็ต้องการคู่กรณีไง
เขาก็ปาดหน้าแล้วลงมาลงมาแบบนี้ค่ะ
ลงมาเคลียร์กันรถสามคันลงมาเคลียร์กันอีรุงตุงนังแบบนี้นะ
และหลังจากนั้นค่ะคนที่ขับรถบรรทุกถูกจับ
แล้วก็คือเอามือไพร่หลัง ให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้

ยิ้ม ยิ้มยิ้มยกมือไหว้แบบนี้เลย เอายิ้มซะอย่างนั้น
เขาบอกว่าเอาแล้วทำไมคนเมื่อกี้ยังอยู่ไหม

รู้ว่าตัวเองมีนิ้วครบก็เลยชูขึ้นสิบนิ้วแบบนี้

อ่าทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปคลิปนี้นะคะ

บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี แต่พอดีว่าช่วงนี้เห็นเหตุการณ์เกี่ยวกับแท็กซี่หัวร้อนก็เลยเอาเรื่องหัวร้อนของคนบนท้องถนนมาโพสต์บ้างเป็นอุทาหรณ์นะคะเขาเล่าบอกว่าตอนนั้นขับรถออกจากดอนเมืองแถวเนี้ย
ที่เกิดเรื่องคือประชานุกูลสังเกตเห็นรถบรรทุกคู่กรณีขับจี้ท้ายรถเก๋งตลอดเวลา
เป็นจังหวะที่เขาขับขึ้นไปขนาดข้างรถบรรทุก
จังหวะนั้นเขาบอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะ

หันมามองหน้าแล้วก็ลดกระจกลง

กระทั่งสุดท้ายเดินมาไหว้ขอโทษตามท้ายคลิปนี่แหละค่ะ
ซึ่งคนที่เขาขับรถคันนี้นะ
ที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกเขาไม่ได้เอาเรื่องนี้

และช่วงนั้นก็ทุกอย่างมันจะต้องเคลียร์

แต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าวันนั้นเขาได้กลิ่นเหล้า
จากคนขับรถบรรทุก

ยกมือไหว้ท่าทางเปลี่ยนเลย